มาดูเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองกันบ้าง
กลุ่มแล้วก็แนวร่วมประชาธิปไตยเขาจัดกิจกรรมคาร์มอบนะครับ
ชื่อว่ายื่นหยุดขัง
มีเป้าหมายจะยื่นหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาสารอาญาครับ
เพื่อเรียกร้องให้คืนสิทธิประกันตัวนักกิจกรรมทางการเมืองครับคุณผู้ชม
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับตัวแทนห้ากลุ่มนำมวลชนกว่าร้อยคนนะครับ
จัดกิจกรรมคาร์มอบยื่นหยุดขัง
นายเจษดาบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบหนึ่งเดือน
ที่เพื่อนเราเจ็ดคนต้องถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำทั้งที่ศาล
ยังไม่ได้ตัดสินว่ากระทำความผิดไม่ได้หลบหนี
แล้วก็ไม่ได้ฆ่าใครตายแค่พูดความจริงเท่านั้น
นายเจษดาบอกว่าทางกลุ่มเนี่ยนะ
รวมตัวทำแบบคาร์มอบที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
เคลื่อนขบวนมุ่งหน้าไปสารอาญารัชดาพิเศษ

จากนั้นก็จะไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เพื่อทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์

ถึงหน้าเรือนจำพิเศษกลางคลองเปรมแล้วนะฮะ
ถนนงามวงวานได้จัดกิจกรรมปล่อยนกเจ็ดตัว

สื่อถึงแก่นำที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำทั้งเจ็ดคน
แล้วก็สื่อถึงการได้รับอิสรภาพและเสรีภาพ
แล้วก็เอาป้ายข้อความเรียกร้องนะครับ
มาติดไว้ที่แนวรั้วลวดหนามที่เจ้าหน้าที่มาขึงปิดกั้นไว้
ตัวแทนแนวร่วมรัศดรยืนยันด้วยว่า
หลังจากนี้จะเดินหน้าสู้ต่อเพื่อสร้างประชาธิปไตย
และเดินหน้าเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ถูกขัง
และทำกิจกรรมร้องเพลงตีกลองกันนะครับ
เพื่อส่งเสียงไปถึงเพื่อนแก่นำราศดรด้วย

โดยจะยุติการชุมนุมนะฮะตอน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่ากิจกรรมนั้นเสร็จสิ้นลงหรือยัง